ที่ชื่นชอบธรรมชาติโดยเฉพาะใครที่ชอบดอกมงดอกไม้
เราก็มีอีกหนึ่งสถานที่มาแนะนำไปเที่ยวทิพย์กับตลอดข่าวของเราได้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้มันกำลังเบ่งบานแข่งกันเลยจ้า
นี่คุณรู้จักดอกปฐุมไหมนี่ดอกปฐุม

แบบนี้เป็นดอกปฐุมมาคือมันจะแบบบานออกมาสะพรั่งเลย
ในช่วงนี้แล้วออกมาเยอะมากนะคะ
นี่คือศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรัง
ที่นี่เนี่ยตอนนี้เขากำลังเปิดรับนักท่องเที่ยวนะ
คือจริงคนอยู่ในจังหวัดตรังคุณไปได้
คุณแวะไปถ่ายรูปไปอะไรกันอย่างนี้ได้
เผื่อยังไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้ว
แต่ว่าจังหวัดอื่นก็อย่าเพิ่งเดินทางไปกันนะคะคุณค่ะ
คือตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากเกือบหนึ่งไร่นะคะ
แล้วดอกปฐุมาเนี่ยบานพร้อมกัน

พันกอซึ่งสวยงามแล้วเต็มทุ่งเลยนะคะ
ทุ่งดอกปฐุมมาเนี่ยมีอายุ หนึ่งถึงสอง ปี

สีสันสดใสต้นใหญ่แข็งแรง
โดยเฉพาะดอกสีม่วงสีชมพูและสีขาวอมชมพูค่ะ

นี่สีขาวอมชมพูนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
ดอกปฐุมมาเริ่มบานพร้อมกันตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม

แล้วก็จะเริ่มทยอยออกดอกไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลย
ซึ่งดอกปฐุมมา ข้อดีก็คือทนแดดทนฝน
เหมาะสำหรับการปลูกในพื้นที่ทางภาคใต้
ส่วนใครที่ไม่มีดินที่สามารถปลูกในกระถางได้นะ
ก็จริงปลูกลงดินแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
หรือจะปลูกในกระถางลองศึกษาหาข้อมูลกันดูแล้วกัน

ใช่ค่ะซึ่งที่ศูนย์ขยายพันธุ์ที่สองแห่งนี้
เขาก็กำลังเร่งจะขยายพันธุ์ดอกปฐุมมาแบบนี้ให้ได้มากขึ้น
เพื่อจะแจกจ่ายให้กับเกษตรกรที่สนใจอยากจะเอาไปปลูกขายเป็นรายได้เสริม
ก็คาดว่านะคะในอีกสองปีจะมีต้นพันธุ์แจกจ่ายให้กับเกษตรกรในจังหวัดตรังแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงได้อย่างทั่วถึงด้วย
ส่วนเกษตรกรคนไหนอยากเข้าไปศึกษาดูงานนะคะ
เขาก็จะพร้อมให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกดอกปฐุมมา
วิธีการดูแลหรือขยายพันธุ์ต่างนะคะ
ใครสนใจอยากจะทำเป็นอาชีพเสริม

ต่อไปเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะจ๊ะ